คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรสาครค่ะ
ทุกคนงงมากว่าโอ้โหอยู่ดีทำไมทะเลาะกันขนาดนี้
ผู้ชายสองคนนะคะคนนึงปั่นไอติมขายส่ง
อีกคนนึงเป็นคนที่รับไอติมไปขายต่อ

กลายเป็นว่าทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันไส้ไหล
คนนึงแบบไส้แทบไหลต้องเอามือกดเอาไว้
คนแทงก็กลัวหนีความผิดเอามีดปาดคอตัวเอง
นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นายคำพันธ์แก้วยังอายุสี่สิบสี่ค่ะ
นี่นั่งหน้าประตูบ้าน

เขาบอกแบบนี้เลยนะเขาบอกเขาบอกจริง

ภาพมันน่าตกใจเลือดเยอะมากคุณผู้ชม
เอามือกดเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ชาวบ้านถามนายคำพันธ์ว่าโดนอะไรมา
คำพันธ์บอกว่าโดนแทงเลยแย่งมีดแล้วมาขอความช่วยเหลือแบบนี้
ชาวบ้านเลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยนะคะ พอกู้ภัยมาถึงปฐมพยาบาล ครับ
ก็เอาผ้าไปพันที่ท้องเอารถเอาขึ้นรถพยาบาลไป
แล้วไปส่งที่โรงพยาบาลมหาชัยสองทีนี้คนก่อเหตุมือมีดนะคะ
นายนัทพลพรเจริญโรธอายุหกสิบอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุกลัวความผิดเอามีดอีกเล่มหนึ่งแทงตัวเอง
ปาดคอตัวเองนอนเลือดไหลอยู่ในบ้าน ครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ค่ะ
ทีนี้พอตรวจสอบในบ้านนายนัทพลมีมีดทำครัวยาวเลย
มีไม้บรรทัดอะไรอย่างนี้เปื้อนเลือดตกอยู่
คือผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเอาจริงสองคนนี้สนิทกันมาก

นายนัทพลผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นพ่อค้าทำไอติมปั่นขายส่งให้กับพ่อค้ารายย่อยทั่วไป
นายคำพันธ์คนเจ็บ
ก็เป็นคนไปรับไอติมปั่นจากนายนัทพลไปขาย
เขาก็ทำงานกันแบบนี้สนิทกันมาก

นายนัทพลเอามีดทำร้ายนายคำพันธ์
แล้วนายนัทพลก็วิ่งเข้าบ้านเอามีดอีกเล่มแทงตัวเองปาดคอตัวเอง
ลูกชายที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงลงมาดูและรีบโทรแจ้งกู้ภัยค่ะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
บ้านของนายคำพันธ์คนเจ็บมีรถพ่วงสามล้อขายไอติมจอดอยู่หน้าบ้าน
ครับ นี่หน้าบ้านในคำพันธ์
คนเจ็บนะคะ ทีนี้บ้านปิดทั้งสองหลังอะนะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นางสาวเข็มทรายให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะ
ว่าเมื่อวานตอนเที่ยงสังเกตเห็นว่านายคำพันธ์วิ่งร้องขอความช่วยเหลือ
ล้มที่ประตูรั้วหน้าบ้านเห็นที่ท้องข้างขวา
เหมือนปูดบวมเหมือนกับมีไส้โผล่ออกมาอันนี้เพื่อนบ้านบอก
ฉันก็เลยบอกไงว่าแทงไส้ไหลไม่ได้พูดเวอร์
คือเพื่อนบ้านบอกจริงว่าเหมือนกับมีไส้โผล่ออกมาในคำพันธ์บอกว่า
นายนัทพลเรียกให้มาที่บ้านเพื่อจดสูตรทำไอติม
จู่นายนัทพลเอามีดมาแทงเลย นี่ค่ะก็เลยแย่งมีดแล้ววิ่งหนีมา
มาขอความช่วยเหลือ นายนัทพลผู้ก่อเหตุรู้สึกกดดันอะไรก็ไม่รู้
ก็เลยเอามีดอีกเล่มนึงจะฆ่าตัวตายหนีความผิด

ถือมีดมาด้วยก็ถามเขาว่ามีดใครเขาบอกว่ามีดเขาแย่งมาจากคนที่แทงเขา
พร้อมกับปากกาอันหนึ่งก็เลยถามเขาว่าเราไปไปทำอะไร
ทำไมถึงแบบโดนแทงอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเขาเข้าไปจดสูตรไอติม
เข้าไปจดสูตรไอติมในบ้านแล้วอยู่อยู่อะ
เขาก็เอามีดมาแทงเลยแล้วเขาก็พูดว่ามันบ้าประมาณอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ทะเลาะกันทะเลาะเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยนะ
เออ คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็พยายามจะถามข้อมูลจากญาติของทั้งสองฝ่าย
ก็ไม่มีใครยอมให้ข้อมูลอะไรบอกแค่ว่าเป็นการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนสนิท
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ตอนนี้ทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังอยู่โรงพยาบาลอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
ก็ต้องรอถามทั้งสองคนเนี่ยแหละ ใช่ค่ะ
อ่า แม่ดีนะไม่ถึงตายกันนะฮะ อืม